เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเวลาคุณเข้าร้านสะดวกซื้อเขาจะมีป้ายอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นก็คือห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปถูกไหม ใช่ค่ะ
แล้วสัญลักษณ์ของการห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปมันจะเป็นยังไง เป็นไงคะ
เป็นรูป บ้าง เป็นรูปสุนัข กากบาทเอ้าคุณเข้าได้ไหม แล้วก็มีกากบาท เอาผมผม
เข้าได้ มาโถเอ้ยเอ้าแต่มันมีรูปสุนัขกับรูปแมวถูกไหม
แต่บางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าอ๋อคงจะห้ามแค่สุนัขกับแมวแล้วมั้ง
อย่างอื่นเข้าได้ เป็นไปได้เหรอเข้าไม่ได้นะครับ อ๋อ

เออ ฮะ เฮ้ย พกงูมาด้วยเหรอ พกงูมาด้วยเหรอเนี่ย โอ้มาแค่เนี้ย
ทำไมต้องพกงูมาด้วยล่ะคะ งูอาจจะอยากได้ขนมจีบซาลาเปา

แล้วทีนี้เจ้าของงูเนี่ยเขาคงจะพูดว่าอ้าวก็เห็นป้ายบอกว่าห้ามสุนัขกับแมวเข้า
มันเข้า ไม่ได้ โง่ไม่งั้นควานช้างคงพาช้างเข้าไปด้วย ห้ามเข้าค่ะ

ใจเย็นแล้วคุณเข้าได้ไง อะไรนะ เข้าได้

ผมเข้าได้เพราะผมไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
แต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคุณอยากจะเลี้ยงผม

น่าเอ็นดูแต่ปกติคุณเลี้ยงคนอื่นตลอด
เปย์ป่าพร้อมเปย์ตลอด ก็ไม่รู้